สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
ผู้บริหารของบริษัท ฟอร์ด สมาร์ท เซอร์วิส นะคะ หรือว่าบุญเติมค่ะ
ก็ออกมาแถลงการขอโทษแฟนบอลนะคะหลังจากเว็บไซต์จองตัวล่ม
แล้วก็พร้อมที่จะคืนเงินให้กับแฟนบอลทุกคนค่ะ
หลังจากที่ถูกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพิกถอนสิทธิ์
การเป็นตัวแทนจำหน่ายตัวฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายค่ะ
นายสมชัยสูงสว่างนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทฟอร์ดสมาร์ทเซอร์วิสจำกัดมหาชน
ผู้ให้บริการตู้เติมเงินออนไลน์บุญเติมค่ะ
ก็ขอโทษแฟนบอลนะคะพร้อมกับชี้แจงเหตุเว็บไซต์ล่ม
เกิดจากการตั้งค่าระบบรักษาความปลอดภัยในระดับสูง
แต่ด้วยยอดคนจองซื้อตัวฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมีจำนวนมาก
ก็เลยทำให้คนที่จองล็อกอินเข้ารหัสไม่ได้
หรือว่าหลายคนเข้าระบบได้แต่ก็หลุดออกจากระบบตลอดเวลาค่ะ
คือตอนแรกเราคิดว่าเราตั้งสูงไป
พอมันตั้งสูงไปมันเลยทำให้การเชื่อมต่อจากหน้าหนึ่งไปหน้าหนึ่งใช้เวลานาน
และการเชื่อมต่อตรงนั้นบางครั้งมันก็มีโอกาสหลุด
เพราะว่าเราตั้งเวลาเอาไว้ว่าไม่ให้คนอยู่ในเว็บไซต์นาน
เนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องของความคาดหวังของคนเข้ามาจองเยอะนะฮะ
มันก็เลยเป็นผลเกี่ยวกับเรื่องของระบบมีปัญหาขึ้นมา
โดยนายสมชัยก็ยังบอกด้วยนะคะว่ายอดจองตัวเมื่อวานนี้ค่ะมี
ส่วนประเด็นเว็บไซต์จำหน่ายตัวผีนะคะนายสมชัยก็ย้ำค่ะว่า
บริษัทไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะเพราะว่าสนามราชมังคลากีฬาสถาน
มีความจุ สี่หมื่นเก้าพัน ที่นั่ง ซึ่งบริษัทก็ได้รับจัดสรรมาจำหน่าย สี่หมื่น กว่าใบค่ะ
โดยนายสมชัยก็ย้ำค่ะว่าไม่มีความเป็นไปได้ที่ตั๋วผีจะมาจากการจองซื้อเมื่อวานนี้นะคะ
เพราะว่าแม้คนที่จองชำระเงินได้สำเร็จก็ได้เพียงแค่สิทธิ์เท่านั้น

และก็ในตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการผลิตตัวใดค่ะ
ตอนนี้